ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็ได้แถลงอาการของผู้ที่ป่วย
ซึ่งถูกแมวขวนจนเป็นแผลติดเชื้อนะครับ
โดยพบว่าเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อ
ล่าสุดอาการยังน่าเป็นห่วงครับแต่ว่ามีโอกาสหายได้
โดยนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคลทะผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แถลงชี้แจงกรณีนายวีระพันทิพย์อายุ หกสิบสาม ปี
ผู้ป่วยที่เข้ารักษาหลังจากถูกแมวขวนแล้วก็ติดเชื้อ
ว่าผู้ป่วยถูกแมวขวนมา เจ็ด วัน
โดยสามวันก่อนจะมาโรงพยาบาลมีอาการปวดแสบร้อนตึง
และเริ่มมีน้ำเหลืองจึงเดินทางมาในวันที่ สิบแปด มกราคม
ด้านศัลยกรรมได้ผ่าตัดเอาน้องออก
พบข้อสงสัยว่าน่าจะเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อ
ซึ่งก็เป็นการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีสารพิษทำลายเนื้อเยื่ออย่างรุนแรง
โดยเชื้อชนิดนี้ชอบกินไปที่ผิวหนังไขมันใต้ผิวหนัง
และเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อก่อนจะเข้าสู่กล้ามเนื้อ
ในช่วงค่ำวันเดียวกันจึงรีบนำผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดทันที

หากปล่อยเอาไว้เชื้อก็อาจจะแพร่กระจาย
อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าต้องตัดขาทิ้งนะครับ
จากนั้นก็ได้ให้ยาฆ่าเชื้อพบว่าผู้ป่วยมีเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติ
และโรคไตทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำลงและเป็นโรคนี้ได้ง่าย
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม เชื้อลุกลามขึ้นมาที่ต้นขา
จึงตัดสินใจเปิดแผลอีกครั้งและตัดเนื้อที่ตายออกทิ้งแต่ไม่ตัดทั้งหมด
จุดที่ก้ำกึ่งมีโอกาสที่เนื้อจะสร้างขึ้นมาก็จะปล่อยเอาไว้
เพราะว่าหากตัดหมดก็อาจจะพิการได้
อาการล่าสุดยังน่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่ายังมีความหวังที่จะหายได้
โดยไม่ต้องตัดขา หลังแผลดีขึ้นก็จะเอาเนื้อเยื่อจากส่วนอื่นของร่างกายมาซ่อมแซม
คาดว่าใช้เวลาอย่างน้อย หนึ่ง เดือน
พร้อมฝากเตือนไปถึงคนเลี้ยงสัตว์นะครับว่า
หากถูกกัดแล้วก็แผลมีการฉีกขาดแสดงว่าเชื้อโรคอาจจะเข้าไปในผิวหนัง
สิ่งที่สำคัญที่สุดให้สังเกตอาการเมื่อมีแผล
ไม่ว่าจุดไหนก็ตามหากปวดบวมแดงอย่างรวดเร็วและลุกลาม
ต้องรีบพบแพทย์ให้เร็วที่สุดครับ